เมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่เลยเรื่องกรณีที่บอกว่า
พี่ลูกแก้วเขาไปวีดค่ะ

ที่บอกว่าพี่ลูกแก้วเขาไปวิดบึ้มใส่ก๊อฟไงว่า

จนต้องมาออกแบบว่าขอโทษขอโพยป้าตือขอโทษขอโพยแบบว่า

ล่าสุดจ้าเมื่อวานนี้เลย
ก๊อฟกับขวัญเนี่ยนะควงคุณแม่ฝ่ายชายก็คือแม่ของก๊อฟเนี่ย
ไปทำบุญไหว้พระปล่อยปลา
เมินทุกดราม่าเมินทุกกรณีนะ
เรียกได้ว่า ออกมาสร้างซีนสวีท
ในการสยบข่าว

ไม่ได้หน้าบวมแต่ว่าตัดผมมา
สั้นมากเลยกุ้มใจอยู่เนี่ย ตัดผมมา
ทางรายการขอร้องท่านผู้ชมอย่าทักคุณกัญชัย
เรื่องเขาหน้าบวมเขาอ้วนเขาแก่อะไรนะคะ

แต่ผมสั้นเนี่ยกุ้มใจมากตอนนี้

เหมือนเด็กสมบูรณ์ไง
เห็นไหมท่านผู้ชม
อุตส่าห์ไม่ทักท่านผู้ชมทักมาคำหนึ่งจบเลยวันนี้

เขาก็ไม่รู้จะเล่าอะไรแล้ว

มิ้งไปกับแม่นี่เห็นไหม

น้ำกระเด็นปิดตาเมินทุกกรณีเลยก็
คองกระเด็นขึ้นมา ไม่น้ำจากในถุงปลาน้ำน้ำ อ๋อ น้ำกระเด็น แล้วนี่นี่แม่นี่แม่ของก๊อฟ หล่อนไปอยู่กับเขาเหรอตากล้อง ไม่ไม่ใช่นี่
ขวัญนี่ขวัญ นี่ขวัญ อันนี้ขวัญไม่ใช่แม่เหรอ

แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะกรณีนี้นะถ้าจะสยบข่าวได้เนี่ย
ควรที่จะจูงมือกันเข้าไปแล้วก็ไปหาแม่ของขวัญก่อนเปล่าอะ เออ
ใช่ป่ะว่าแบบว่าให้พูดกันให้รู้เรื่องรู้ราวว่ากลับมาคบกันเพราะอะไรยังไง
เพราะที่ผ่านมามันเคยทำอะไรให้พ่อแม่ไม่ happy ป่ะ

เขาหายไปสิบปีก่อนนะเราก็ลืมแล้วนะตอนนั้นเขาก็ยังเด็กแรงทั้งคู่

เขาก็พยายามไปแต่แบบบางที
แม่บางทีแม่ก็อย่าเยอะ โอเคเปล่า
นี่พูดเองเลยในฐานะเป็นลูกแม่คนนึง

แม่ก็ต้องเปิดทางให้น้องเขาบ้างโอเคเปล่าเด็กมันจะรักกันน่ะ
เขาก็ดูดีนะหมายถึงเขาก็เป็นแบบน่ารักอะทั้งคู่พูดจาดีไม่ไม่เวอร์ไม่แบบว่าออกตัวน่าเกลียดอะคือดู อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่าน
ไป พูดจาถึงกันก็ดีดี นี่เขาบอกนะไม่บวม